ไงไปเล่เมียข้าวไป

ได้ไป
เพื่อ นี่จะ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

这是。

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ก็คิดว่าจะดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันค่ะ ต้องต้องอยากให้พี่บ่าวที่ตายได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด
ถ้าที่จะทำได้ แล้วตำรวจที่ทำเกินกว่าเหตุเขาก็ต้องได้บทลงโทษของเขาเหมือนกัน
ครับ

กี่คนนะกี่คน ไปกัน
กระโดดลงมา เราพบกล้องกลางอะไรไหมในตัวพี่เบ้า

ความได้รับความเป็นธรรมเรื่องนี้มากๆค่ะ
ซึ่งก็อยากให้การทำงานของตำรวจมันมันมันไม่ใช่แบบนี้อะ
ตำรวจไม่ควรทำงานแบบนี้ ตำรวจไม่ควรทำกับประชาชนแบบนี้
สำรวจไม่ควรทำงานแบบนี้สำรวจไม่ควรทำงานแบบนี้